เป็นอาคารห้าชั้นแล้วก็เพลิงลุกไหม้หนักมากเลย
ทีนี้มีการกลัวว่ามีคนติดอยู่ภายในอาคารเป็นร้อยกว่าคน

และอีกอย่างนะฮะมีรายงานออกมาจากทางดับเพลิง
บอกว่าอาคารมันเริ่มซุดตัวแล้วโดยเฉพาะด้านบนเห็นไหมฮะ
นี่ครับเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้น
เพราะว่ามีรายงานออกมาว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคเจริญ

อยู่ที่ถนนพันท้ายนรสิงห์ที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร
เกิดการไฟไหม้เกิดไฟไหม้ขึ้นนะครับ
แล้วก็คนที่ติดอยู่ภายในหนึ่งร้อยคนเป็นพนักงาน
แต่ว่าล่าสุดนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
พยายามที่จะระดมรถดับเพลิงเขาบอกโอ้โหเป็นสิบสิบคันเลยนะคุณนะ

แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ปพพันท้ายนรสิงห

จุดเริ่มต้นของเพลิงไหม้ครั้งนี้คือเกิดขึ้นที่ชั้นสี่
และมีการอบพยพคนงานออกมาได้ทั้งหมดแล้ว
จะเป็นร้อยกว่าคนก็ตามแต่อพยพออกมาได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของการดับเพลิง
รายงานล่าสุดออกมาเหมือนกันบอกว่าเพลิงสงบ
ไฟไหม้โรงงานจังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้
แล้วก็ขอบคุณหน่วยกู้ชีพกู้ภัยหลายหน่วยดับเพลิงอีกหลายหน่วย
กู้ภัยสามเศษสองพันหนึ่งกู้ภัยตลิ่งชันศูนย์หนึ่งสอง
ทีมงานดับเพลิงฐานบุญวิภาษานะฮะ
แล้วก็จากองค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์นะครับ
แล้วก็อีกหลายส่วนที่เข้าไปร่วมในการประงับเหตุครั้งนี้
เพราะเขาบอกโอ้โหควันดำมันฟุ้งกระจายเต็มท้องฟ้าเลยนะคุณนะ
สรุปว่าตอนนี้คนงานปลอดภัยออกมาได้ทั้งหมด
แต่อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของอาคารซุดตัวหรืออาคารจะถล่มหรือไม่
ก็ต้องดับเพลิงให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะมีการเข้าตรวจสอบ
แต่ว่ากันพื้นที่นี้เป็นพื้นที่อันตรายแล้วล่ะนะฮะ
เพราะว่าตอนที่ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปนะเขาบอกว่า
เดี๋ยวถ้ามันถล่มจะโดนเราทางนี้ไหมที่ถ่ายกันอยู่เมื่อกี้นะฮะ
เขาก็บอกเอาไปหลบอีกทางนึงอะไรอย่างนี้นะครับ

เมื่อประมาณสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงกว่านะครับ